เอาล่ะข่าวดีหน้าหนึ่งสือพิมพ์ไทยรัฐ

นี่คุณผู้ชม อยากให้ภาพกล้องตัดมาที่เราหน่อย ต้องกล้องตัดมาหน่อยนะฮะ
นี่เพราะว่าจะได้เห็นแบบนี้ครับคุณ
หนุ่มอุดรธานีเฮคว้า สิบ ล้านนะครับนี่
เดี๋ยวผมอยากทำ พี่

พี่ พี่พี่ดีจังเลย พี่คนนี้ โอ้พี่ดีจังเลย
เห็นเขากอดเขาหอมเราก็อยากจะกอดเขาบ้างเนี่ยคนนี้ เพราะ อะไรอะคุณสุภัสราหนุ่มอุดรธานีเฮคว้าสิบล้านไทยบอลยูโรที่ไทยรัฐจัดขึ้น ว้าวขอมีส่วนร่วมเผื่อจะได้สักหมื่น
เมื่อวาน ส่งมากี่ใบ
ขนลุกจริงนะฮะ
ล้านบาทนะคะจับตั้งแต่ช่วงบ่ายที่โกดังเจ็ดของสำนักงานใหญ่หนังสือพิมพ์ไทยรัฐ

คุณพี่เสื้อสีส้มคนกลางภรรยาหอมจุ๊บอยู่ตรงนี้
ชื่อว่าคุณพี่นัทยาแก้วศรีลานะคะเป็นชาวอุดรธานีค่ะ
ตอนนี้ทำงานเป็นพนักงานประจำรถส่งเคมีภัณฑ์ที่นิคมอุตสาหกรรมบางปู

ใช่ค่ะโดยเมื่อวานนี้นะคะสำหรับบรรยากาศที่โกดังเจ็ดของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
คุณสารวุฒิวัชรพลบรรณาธิการบริหารหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
เป็นประธานในพิธีจับปรายศนียบัตร
ผู้ร่วมโชคดีที่ร่วมสนุกทายผลยูโร สองพัน
ปรากฏว่ามีผู้สนใจเข้าส่งมาทั้งหมดใน หนึ่งร้อยหกสิบห้า ล้านฉบับนะคะ
ส่งเป็นผู้ที่ทายถูกโปรตุเกตหกสิบสามล้านฉบับ
คิดเป็นร้อยละสามสิบแปดจากจำนวนจำนวนทั้งหมดที่ส่งมา
ภายในงานเมื่อวานนี้สักขีพยานเยอะแยะเลย

ดารานักร้องเกือบร้อยชีวิตนะคะมาร่วมเป็นสักขีพยานเมื่อวานนี้
ส่วนการจับรางวัลที่หนึ่งคือเงินสดสิบล้านบาท

ล้านบาทหนึ่งรางวัลวันวันดำเนินการ
โดยนายฟรานซิสกูวาสปาตู
เป็นเอกอัครราชทูตโปรตุเกตประจำประเทศไทยค่ะ

ใช่ค่ะโดยมีคุณสารวุฒิพร้อมด้วยนางสมรเทิดธรรม
พี่บูลกรรมการผู้จัดการใหญ่ปรายศนีย์ไทยจำกัด
ร่วมเป็นสักขีพยานปรากฏว่า

คุณนัทยาแก้วศรีลาจังหวัดอุดรธานี
โอ้โชคดีมากได้ สิบ ล้านบาทหนึ่งใน หกสิบสี่ เลยนะเนี่ย
หนึ่งในหกสิบสี่ล้านนะเปอร์เซ็นต์นะคุณ ใช่ค่ะ
ส่วนรางวัลที่สองถ้าได้ก็ไม่เสียใจหรอก

รางวัลทราบชื่อกันหน่อยนะคะ
คุณคันชิตวัลภาชัยจากจังหวัดแพร่
นางสาวนัทวดีวงจงใจหารจากกรุงเทพ
นายเทียรพงศ์คณาศักดิ์จังหวัดนครราชศรีมา
นางสาวบุญยนุษย์กุ้งกุ่งแก้วจังหวัดฉะเชิงเซา
นายยุทธนาแก้วสมจันทร์จังหวัดขอนแก่น
นายวรุษศรีใสนครราชศรีมา
ส่วนเด็กหญิงสะสิวิมลปั้นแปะปั้นแพงจากกรุงเทพ
นางสาวสมพิษพงเสาจากราชบุรีค่ะ
นายสรพลเบนจมังคลารักษ์จังหวัดชนบุรี
และนายสันติผลพรพิเชษจากกรุงเทพมหานคร

เพราะจะเป็นการยืนยันว่าโปร่งใสครอบคลุมทุกพื้นที่แน่นอน

คละเคล้าทุกจังหวัดทุกใบเรียบร้อยอย่างบริสุทธิ์ยุติธรรม
นี่รายชื่อขึ้นหน้าจอนี้คือเศรษฐีเงินล้านนะครับ

ผมสักพันสองพันผมก็เอาแล้ว
รางวัลที่สามนี่แสนหนึ่งก็ไม่เสียใจ ไม่เสียใจ

ใช่ค่ะรางวัลนี้ก็ไม่เสียใจเหมือนกัน
ทาวน์เฮาวส์โครงการพฤกษาวิวเจ็ดสิบเก้านะคะ
มูลค่า หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น บาทค่ะ
คนที่ได้ไปนะครับผู้โชคดีคือนางสุธรเกรดโกมล
จากจังหวัดศรีสะเกษ

คือคุณสุวัสดิเจริญจากฉะเชิงเซา

คุณพานุวัฒน์วีรพงศ์จากสิงห์บุรีค่ะ
ส่วนการประกาศรางวัลอื่นอีก สี่ร้อย กว่ารางวัล

คุณผู้ชมติดตามตรวจสอบได้ทางหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ฉบับประจำวันนี้นะฮะ
คือวันที่ สี่ สิงหาคมและฉบับล่วงหน้าวันที่ ห้า สิงหาคม

ฮัลโหลแม่ แม่ แม่ สวัสสวัสดีครับปลายสาย ครับ แม่ หรือเมีย
ตอนนี้ผมมีสิบล้านมีอะไรจะพูดกับผมไหม
ปลายสายก็บอกจริงเหรอลูก จริงสิ
เดี๋ยวแม่ไปเจอ แม่ไปเดี๋ยวนี้เลย